คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะเรื่องราวของต้นไม้นะฮะทำให้คนฆ่ากันตาย
ฆ่ากันเลยเหรอคะ ฆ่ากันตายเป็นเพื่อนบ้านนะฮะอยู่ใกล้กัน
ป้ากับลุงป้าเนี่ยมีต้นมรุมอยู่ในบ้าน
ลุงแกก็ปลูกต้นพริกอยู่ในบ้านแก อ่า
วันดีคืนดีไอ้กิ่งต้นมรุมหักแล้วตกลงมาใส่ต้นพริกของลุงแกหัก ค่ะ
เถียงกันโต้เถียงกันลุงบอกว่าป้าน่ะมาด่าพ่อด่าแม่เขาก่อน
เอาก้อนหินปลาใส่เขาก่อนเขาแค้นก็เลยอาศัยจังหวะคุณป้าเดินกลับไปใช่ไหม
เอาก้อนหินตีหัวคุณป้าตายเลยครับ
แล้วก็ลากศพไปทิ้งไว้ใต้ต้นมะยมอีกทีหนึ่งแค่ยอดพริกหักถึงกับฆ่ากัน

จากเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ถึงฆ่ากันตายเหตุเพราะว่าต้นพริกต้นเดียวแท้ที่โดนกิ่งต้นมะรุมหักและตกลงมาใส่
สุดท้ายทำให้ลุงคนที่ปลูกต้นพริกโมโหขวาก้อนหินไปทุบป้าที่ปลูกมะรุมจนถึงแก่ความตาย
เป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบำเน็จนรงค์รุดไปตรวจสอบที่บ้านประโคหมู่สามตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ
ที่บริเวณใต้ต้นมะยมพบร่างของนางจิมราพรใจเย็นอายุหกสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดชนบุรี
นอนเสียชีวิตมีบาดแผลด้านหลังศีรษะเป็นแผลชะกันเลือดไหลเต็มพื้น
ตามตัวมีรอยถลอกเพราะโดนลากศพมาทิ้งเอาไว้
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายสมานเขียวนอกอายุหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตาย
หลังก่อเหตุก็หนีไปบ้านลูกสาวและลูกเขยที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนที่ลูกสาวกับลูกเขยจะเกลี้ยกล่อมและพากลับมามอบตัวที่สพบำเน็จนรงค์
ลุงสมานยอมรับสารภาพว่าบ้านติดกันกับบ้านของผู้ตาย
เมื่อวานต้นมรุมที่บ้านของป้าจิมราพรหักและตกลงมาใส่ต้นพริกที่ตนเองปลูกเอาไว้
ทำให้ตนไม่พอใจจึงเกิดมีปากเสียงกัน
พอรุ่งเช้าก็มีปากเสียงกันอีกครั้งโดนป้าจิมราพรด่าทอถึงบุพการี
และอยู่ป้าจิมราพรก็ไปหยิบก้อนหินแล้วคว่างเข้ามาใส่
ด้วยความโมโหจึงอาศัยจังหวะที่ป้าหันหลังขอเอาคืนด้วยการเดินไปหยิบก้อนหินและทุบหัวป้าจนล้มลง
ลากร่างไปทิ้งไว้ใต้ต้นมะยมจุดที่พบศพ
พ่อด่าแม่ครับ ครับ ด่าไม่ยุด เอาอีก

รถพลิกกลับ กลับมาแล้วมันหยุดด่าเลยเองก็
ตำรวจคุมตัวลุงสมานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พาไปชี้จุดฆ่าและตอนนำก้อนหินไปโยนทิ้งไว้หลังบ้าน
นางจัดเขียวนอกอายุหกสิบสองปีภรรยาผู้ก่อเหตุเล่าว่า
ทำให้สามีมีปากเสียงกันกับผู้ตาย
ซึ่งตนเองก็พยายามจะห้ามแล้วว่าอย่าไปมีปัญหาด้วย
อย่าไปเสียดายต้นพริกเพราะหาซื้อกินก็ได้
แต่สามีก็ไม่ฟังสุดท้ายก็มาเกิดเหตุจนได้
งานนี้ตำรวจแจ้งก็หาลุงสมานฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนศพของป้าจิมราพรส่งชนะสูตรก่อนมอบให้กับญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ไม่น่าเชื่อว่าแค่เรื่องต้นไม้จะจบลงที่การเข็นฆ่ากัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน